คราวนี้เรามาดูเรื่องราวของการปฏิบัติภารกิจของพี่ทหารกันบ้าง พี่ทหาร
หนุ่มมัดแมนแฮนซัมต้องมีความแข็งแกร่งบึกบึนอดทน
แต่พี่ทหารคนนี้เมื่อเดินเข้าป่าได้ยินเสียงอะไร
เอ๊ะจะต้องหยุดหยุดแล้วหันไปดู
ตกลงว่ามันคือเสียงอะไรไปดูค่ะ

เลยเอาไปเลย เขามาทิ้งแล้วนี่

ผู้ ตัวผู้ เฮ้ยใครเอามาทิ้งเหรอ ใครเอามาทิ้ง
ฟังเสียงก็รู้แล้ว แมวแมว ว่า
เฮ้ยเดี๋ยวมันซี้กันแล้วเหรอ
แล้วเกาะไหล่พี่เขาไปแบบนี้เลย

รอดตายไปแล้วนะจ๊ะน้องเหมียว
น่าเอ็นดูแล้วก็น่าสงสาร
ไม่รู้ใครมาปล่อยน้องทิ้งเอาไว้แบบนี้ในป่าอยู่ตัวเดียวเนี่ยนะ
ไม่รู้ว่าถ้าไม่เจอพี่ทหารเนี่ยจะรอดปลอดภัยดีไหมนะ
เห็นแบบนี้ธาตุแมวทั้งหลาย
หรือคนรักสัตว์ก็คงแอบชื่นชมพี่ทหารคนนี้

ใครกันที่รับอุปการะดูแลเลี้ยงดูน้องเหมียวนี้
พี่ทหารท่านบอกว่ามีคนรับเลี้ยงน้องเหมียวแล้วจ้า

ดูสิเมนูการกินของเขา
อิ่มน้ำสำราญอาหารเม็ดก็มี
มีเป็นตับเป็นอุ้ยสารพัด

ชื่อของเขาคือทองก้อน
ทองก้อน เจ้าทองก้อนเป็นไงคะคุณ
คนใจบุญเขารับมาเลี้ยงตั้งชื่อให้ดูแลเอาอกเอาใจเป็นอย่างดี
เห็นแล้วก็ประทับใจแมวนี่โชคดีนะ
ที่ทหารมาเจอก็มาช่วยแล้วมีคนอุปการะเลี้ยงดูอีก
ก็เอาล่ะทำบุญก็ได้บุญดูแลสัตว์ก็เสริม

คือไม่งั้นถ้าปล่อยทิ้งไว้มันจะตายได้นะ

มดมดยุงกัดเนี่ยมันก็ตายได้แล้วอะ